บรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะพร้อมด้วยคณะค่ะ
ลงพื้นที่ติดตามศักยภาพของโรงเรียนเชือกม้วยวิทยาจังหวัดน้องคาย
เพื่อพิจารณาให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งที่ หนึ่งร้อย
นายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐนำคณะเดินทางไปยังโรงเรียนเชือกม้วยวิทยา
ตำบลพระธาตุบังพวนอำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
เพื่อตรวจติดตามศักยภาพของโรงเรียนที่จะนำเข้าสู่การพิจารณา
เข้าร่วมโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
โดยมีนายพินิจจารุสมบัติอดีตรองนายกรัฐมนตรีร่วมคณะไปด้วยนะคะ
โดยหลังรับทราบข้อมูลการจัดการเรียนการสอนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
พบว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะเป็นที่น่าพอใจ
ซึ่งในอนาคตเมื่อผ่านขั้นตอนต่างแล้ว
ก็จะมีการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่
เป็นอาคารเรียนสองชั้นแปดห้องเรียน
พร้อมอุปกรณ์การเรียนมูลค่า สี่ ล้านบาท
และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

และเตรียมเพิ่มสองหลักสูตรให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกด้วยค่ะ
ก็คิดว่าคงมีความพร้อมนะครับ
ดูชาวบ้านก็เห็นดีเห็นงามไปด้วย
ที่จะมาเข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับ
แล้วก็ดูศักยภาพดูจำนวนนักเรียนนะครับ
ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาคงทำได้
แล้วก็ ก็จะช่วยให้เด็กในบริเวณนี้ได้มีโอกาส
ทัดเทียมกับ โรงเรียนในเมืองใหญ่ๆหรือในกรุงเทพมหานคร
เพราะเราจะ สนับสนุนด้านการพัฒนาครู
สนับสนุนด้านอุปกรณ์การเรียนการสอน นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารกลางวันเรื่องอื่น
ห้องสมุดเราก็จะทำให้ห้องสมุดดีๆมาให้ นะครับ

เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยห้าเชือกม่วยวิทยาค่ะ
ขณะที่นายพินิจจารุสมบัติอดีตรองนายกรัฐมนตรี
นะคะกล่าวชื่นชมอุดมการของนายกัมพลวัชรพล

ที่เห็นความสำคัญของการพัฒนาคน
ด้วยการสร้างโรงเรียนในจังหวัดต่าง

ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ
ด้านนายอเนกจันทรเสนีผู้อำนวยการโรงเรียนเชือกม่วยวิทยานะคะ

ให้ความสนใจจะเข้ามาสนับสนุน
โดยจะดำเนินการจัดประชาพิจารณ์ชุมชน
และนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการพิจารณา